สาวหล่อ กล้าจริงนะ
ผมไม่รู้ว่าจะมีใครกล้าทำแบบนี้อีกหรือเปล่า
เข้าไปกระชากสร้อย สร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาทจากใครรู้ไหมครับ อืม ค่ะ
แม่นาคพระขนง จากรูปปั้นแม่นาคจริงในวัดมหาบุตรเลยครับคุณผู้ชมฮะ

น่ะ
ห้าทุ่มเมื่อคืนคุณผู้ชมครับ
โอ้โหคนที่ไปไหว้ขอโชคลาภที่ศาลแม่นาค

หล่อคนนี้เธอสวมเสื้อยืดครับ
กางเกงขาสั้นสวมรองเท้าแตะ
เข้าไปถอดสร้อยคอทองคำ

ที่อยู่ที่วัดมหาบุตรในซอยอ่อนนุษย๗
เขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร
ตอนนั้นคนดูแลสารแม่นาคหรือสารย่านาค
เห็นจากกล้องวงจรปิดรีบมาล็อกตัวแล้วครับ
แล้วรีบตามตำรวจสายตรวจให้มาคุมตัวแบบนี้เลย
หลังจากตำรวจคุมตัวสาวหล่อรายนี้นะครับ
พร้อมของกลางเป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาท
หล่อบอกว่าสร้อยเส้นนี้ไม่ใช่ของแม่นาคนะ
แต่สร้อยของป้าฉันนี่ครับคุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิด

โอ้โหนี่หลักฐานนะคะ
แกะไปถอดตรงจี้พยายามจะเอาออกมาให้ได้
บอกนี่สร้อยป้าฉันป้าฉันเอามาแก้บนนะครับ
แก้บนเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะเอากลับบ้านนั่น

ดูแลสารมองอยู่แล้วมองอยู่แล้วรีบมาล็อกเลย
นี่ครับคนดูแลสารยืนยันว่าสร้อยเส้นนี้เนี่ยมีคนนำมา
ถวายแม่นาคนานแล้ว
ไม่ใช่สร้อยที่เพิ่งมีคนมาแก้บนอะไรอย่างที่เขากล่าวอ้างหรอก
คุณผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวนะครับไปที่วัดมหาบุตรครับ
พบว่าคนก็มากราบไหว้ย่านาคกันตามปกตินะครับ

สอบถามนายจตุพลดวงดีครับคนดูแลสารย่านาค
เล่าบอกว่าคนร้ายเนี่ยมาไหว้ย่านาคนะ
เหมือนปกติคนทั่วไปแต่มีพิรุษช่วงปิดทองที่หุ่นย่านาค
นานจังอะนานจังก็เลยขึ้นไปดู
ขึ้นไปดูด้วยแล้วก็ดูจากกล้องวงจรปิดด้วย
เอ้ากำลังก่อเหตุเลยอะ ค่ะ
ก็เลยช่วยกันจับตัวล็อกตัวกันเอาไว้แบบนั้นแหละครับ
คนร้ายปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะ
เขาก็เลยให้ผู้หญิงที่มากราบไหว้ย่านาค
ขอแรงช่วยค้นตัวหน่อยเพราะเธอเป็นสาวหล่อ
ค้นตัวหน่อยเจอครับสร้อยอยู่ไหนอะ

สติเขาดีป่ะครับเป็นสมประกอบไหม
มันเหมือนเมาอะครับ
จะดูเหมือนเมาก็เป็นเหมือนเมา
เคยเห็นผู้ชายคนนี้มามาประมาณกี่รอบแล้วหรือนี่รอบแรกครับ
เห็นครับเพิ่งเห็นรอบรอบแรกปกติ

หลังจากกระชากเสร็จเขาทำทำยังไง
เขาก็ไม่ยอมรับครับตอนแรกเขาบอกให้พ้นตัวเลย
เราก็เป็นผู้ชายมีแต่ผู้ชายก็ไม่กล้าค้นนะครับ
พอดีเขามีคนที่มาไหว้ครับเขาเป็นผู้หญิงเขาโอนให้
ตอนแรกในกระเป๋ากางเกงไม่เจอเจออยู่ที่กางเกงใน
ตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าผู้ก่อเหตุในสติไม่สมประกอบนะครับ
เจ้าอาวาสวัดมหาบุตรเนี่ยนะฮะท่านเมตตา
ไม่เอาเรื่องนะตำรวจก็ควบคุมตัวไปสงบสติ
อารมณ์ที่โรงพักก่อนแล้วกันถ้างั้นแล้วก็ปล่อยตัวไปฮะ